ส่วนเรื่องราวของการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับแน่นอนครับ
เป็นประธานในการเปิดงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ ยี่สิบสอง
พูดถึงแผนงานของกระทรวงในปีนี้
ซึ่งจะเกิดขึ้นในไทยที่จังหวัดบุรีรำมากระตุ้นการท่องเที่ยว

ให้กับคนไทยตื่นตัวในการเพชรภาพครั้งนี้
เพราะว่าบัตรถูกที่สุดนะครับในโลกนะครับ
ซึ่งไทยต้องการจะให้ทุกคนนั้นมีโอกาสได้ชมกีฬาดีครับ
แล้วก็เรียกนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทยไปชมการแข่งขันมาก
มั่นใจว่าจะมีเม็ดเงินมหาศาลเข้าสู่ประเทศครับ